เอาล่ะมาต่อกันที่คนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคะ
พี่สุนารีราชศรีมานักร้องลูกทุ่งชื่อดังของเรา
ช่วงนี้เนี่ยโอ้โหเห็นพี่สุเนี่ย
บอกเลยนะว่าเซ็กซี่ขึ้นทุกวันทุกวัน

ก็เลยต้องถามนิดนึงนะว่าสามีฝรั่งยังอ้อเนี่ยมีอาการห่วงบ้างไหม
รวมไปถึงผลงานใหม่ไม่ว่าจะเป็นการทำเพลงปีหน้า
หรือว่าจะเป็นหนังตลกขุนบรรลือ
ซึ่งรับบทเป็นหม่อมบัวแม่ของพี่หม่ำมกจกไปอีกต่างหากนะคะ

เขาห่วงเรื่องความแข็งแรงสุขภาพของเรามากกว่า
เวลาเราแต่งตัวหรืออะไรเขาจะชมนะ
เขาจะให้กำลังใจเขาจะสร้างความมั่นใจ

เธอใส่สวยมากนะรู้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
สู่พักหลังดูไอจีจะสวีทกันจังเลยคะ
ก็จริงพี่ทำงานเยอะมาก
แล้วก็นานๆจะมีเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
พอมีเวลาปุ๊บก็ต้องให้ลูกให้ผัวจริงนะ

รอจังหวะก็เลยกะอันนะปีใหม่แล้ว
เดี๋ยวก็หาเพลงมาให้แฟนฟังให้หายอยากสักหน่อยดีกว่า

แล้วก็อันนี้สิ้นปีนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้
หนังค่ะขุนบรรลือนะคะเป็นหนังของพี่หม่ำ

บ้านเมียน้อยแกนะ
ชอบ วางยาพี่หม่ำบ้านเมียน้อยแก ตูมใหญ่เลย
ใครสนใจอยากจะไปดูหนังผลงานของพี่สุก็ไปดูกันได้
ขุนบรรลือของพี่หม่ำจกมกนี่เอง
เดี๋ยวเราติดตามด้วยผลงานเพลงของพี่สุด้วยนะคะ